โอ้ยร้อนก็ร้อนเจ้าทุยก็ไม่มีน้ำให้ลงไปแช่เลยคุณผู้ชมแม่มันช่างน่าเห็นใจจริงๆ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานตัวยามเช้าแล้วนะคะคุณผู้ชมตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
เพราะว่าช่วงนี้หลายคนอาจจะกังวลใจกับเรื่องของภาวะโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดกันไป
แต่ให้คิดอีกมุมนึงแล้วกันนะคะว่าอากาศร้อนแบบนี้ก็ฆ่าเชื้อโรคได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
โดยเฉพาะตอนกลางของประเทศแถบแถบภาคเหนือภาคกลางช่วงนี้นะคะ
จะเริ่มอากาศร้อนแล้วอุณหภูมิอาจจะไปแตะสี่สิบสององศาเซลเซียสเลย
แต่ขณะเดียวกันนะคะเรื่องของปริมาณฝนเนี่ยยังคงมี
เกิดขึ้นบริเวณแถบภาคอีสานแต่ก็จะลดลงไปเรื่อย
เนี่ยถ้านับในช่วงของสัปดาห์ถือว่าฝนลดน้อยลง
แล้วเดี๋ยวจะมีฝนกลับมาตกอีกทีวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม
ตรวจสอบกันเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันนะคะจากแผนที่อากาศภาพถ่าย
เทียมกรมอุตุนิยมวิทยาให้เป็นข้อมูลรับทราบกันทั่วหน้า
เส้นสีน้ำเงินแบบนี้นี่นะคะคือเส้นความกดอากาศนะคะ
หรือว่าไอโซบาถ้ามันขึ้นสักหนึ่งพันแปด หนึ่งพันหกแบบนี้
นี่คือว่าร้อนยิ่งใกล้ตัวแอลเท่าไหร่ถือว่าร้อนจัดนะคะ
แต่ที่มันเกิดฝนฟ้าขนองลงมาได้เนี่ยเพราะมันมีลมมาเสริม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลมใต้แบบนี้แหละค่ะพัดมาเสริมนะคะ
ทำให้บริเวณแนวรอยต่อใกล้กับเขตเส้นไอโซบา
มีฝนตกลงมาได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแถบภาคตะวันออก
แล้วก็ภาคอีสานที่จะมีโอกาสได้รับฝนแล้วก็ลมกระโชกแรงนั่นเองนะคะ
เตือนกันแบบนี้แล้วกันคุณผู้ชมอย่าเพิ่งประมาทไป
เพราะสภาพอากาศหน้าร้อนแปรปรวนค่ะ
เดี๋ยวร้อนจัดเดี๋ยวฝนเดี๋ยวลมเดี๋ยวมีพายุนะคะ
เพราะฉะนั้นเฝ้าระวังเรื่องของทั้งสุขภาพแล้วก็อาคารบ้านเรือน
ปลูกสร้างต้นไม้อย่าไปอยู่ในที่โล่ง
ระวังเรื่องฟ้าผ่าด้วยนะคะเพราะอาจจะเกิดขึ้นได้
โดยเฉพาะถ้าใครอยู่พื้นที่โล่งเนี่ยก็ต้องนั่งลงกับพื้นให้แนบสนิทที่สุดนะคะ
ถ้าหากว่าต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น
ส่วนภาคใต้ในช่วงนี้ฝนก็น้อยค่ะแดดก็ถือว่าแดดดี
ก็อาจจะยังไม่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวในแง่ของโรคภัย
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่ว่าอากาศเป็นอย่างไร
ก็อยู่บ้านพักผ่อนกันเพื่อความปลอดภัยกันก่อนดีกว่า
รับประทานอาหารก็อย่าลืมกินร้อนช้อนฉัน
ล้างมือทั้งวันห่างกันสองเมตรเพื่อความปลอดภัยกันด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของภัยแรงยังคงต้องเผชิญกันอยู่
กรมชลประธานบอกว่าพอจะมีน้ำแต่ใช้ให้ประหยัดละกัน
ดิฉันก็เลยให้พี่กระต่ายทำปรักโครนเนี่ยนะคะ

ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มา เจ้าทุยเพื่อนฉัน ออกมาหากันดีกว่า